เอาเสลี่ยงมาข้าทนไม่ไหวแล้ว

อันนี้พูดแทนกระติ๊บชวันกรค่ะ
ล่าสุดนะคะใส่เสลี่ยงขึ้นสอนอไปเลย

เพราะว่าไปทำพิธีกรรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง

นี้บันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลสอบถามคุณกระติ๊บนะคะ

ถูกจ้างเป็นพิธีกรรายการสองเทปด้วยกันค่ะ
ที่ช่องช่องหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ช่องเรานะคุณผู้ชม

ถ่ายทำเสร็จสิ้นไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนแล้วค่ะ

โดยที่ผ่านมานะคะก็พยายามทวงถาม
แต่ผู้จ้างงานก็บ่ายเบียงมาตลอดค่ะ
แล้วก็อ้างว่าสปอนเซอร์ยังไม่จ่ายเงินค่ะ
แต่ว่าด้วยความกระติ๊บรู้จักสปอนเซอร์

ถ่ายตั้งแต่สิบหกมกรา

มันหายไปไหนค่ะโดยสาเหตุที่กระติ๊บโพสต์เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะคืออยากให้เขาติดต่อกลับมา

จนแล้วจนรอดนะคะ ขนาดเป็นข่าวแบบดังคึกโครมไปแล้วค่ะ ไม่ติดต่อกลับมาหายเงียบ เสียงแอร์ดังหึ่งอย่างเงี้ยคุณ
สุดท้ายก็ยกมือไหว้นะคะ

เพราะว่าตอนนี้ผู้จัดการโทรไปทวง

เป็นผู้จัดฟรีแลนซ์ที่เช่าช่วงเวลาช่องต่าง
ทำเราอะรู้จักกับสปอนเซอร์ของรายการนี้

ไม่เคยคุยกับพี่ปูผู้จัดการติ๊กเลย
แต่เอาไปเอามาเขาไม่โทรมา

ยกมือไหว้แล้วมาคุยเถอะขอร้องก็
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายยังจะดีสักกว่า
การที่ไม่คุยแล้วก็ไม่เจรจากันเลย

นะคะยกมือไหว้แบบนี้เลย

ตัวเองโทรไปด้วยผู้จัดการนะคะก็พี่ปูโทรไป

คือกระติ๊บบอกไม่มีไม่จ่ายไม่เป็นไร

ปอนเซอร์เนี่ยจ่ายตั้งแต่เงินยังงานยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ

แต่ว่าทำงานเสร็จประมาณแบบกลางปีแต่ว่ายังไม่ได้ค่าตัว
คือค่าตัวไม่ได้แพงมาก

เงินคนทำงานก็อยากได้เงินทั้งนั้นทั้งนั้นคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ